เราไปดูเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมกันต่อนะครับคุณโรสลินครับ
ถ้าพูดถึงของไหว้ในช่วงตรุษจีนแบบนี้นะคะ

ถ้าคุณต้องไปซื้อคุณจะตรวจสอบความสะอาด
ความถูกสุขลักษณะต่างยังไงคะ?
น่าจะดูสีก่อนนะครับ ดมกลิ่นค่ะ ดมกลิ่น
แต่ว่าภาครัฐก็บอกว่าเขามีวิธีการที่สมัยใหม่กว่านั้น
แหล่งที่มาได้มาตรฐานหรือเปล่า
อันนี้วิธีการตรวจสอบเนื้อสัตว์นะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ ครับ
สถานที่จำหน่ายโรงฆ่าสัตว์และฟาร์มที่เลี้ยง

ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมปศุสัตว์
นำมาใช้เพื่อยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของสินค้าปศุสัตว์

ว่าจะได้ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพ

ที่ต้องซื้อหมูเป็ดไก่เป็นของไหว้
ของไหว้ตรุษจีนสำเร็จรูปอย่างหมูเป็ดไก่หรือชุดซาแซ
จำหน่ายตามท้องตลาดและห้างสรรพสินค้า
มีให้เลือกหลากหลายขนาดและหลายราคา
ของไหว้เหล่านี้ล้วนแต่มีความหมาย
ไก่หมายถึงความสง่างามยศและความขยันขันแข็ง

และหมูหมายถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้
ชาวไทยเชื้อสายจีนจึงพิถีพิถันในการเลือกซื้อของเส้นไหว้
ซึ่งการเลือกซื้อไก่ต้มและเป็ดพะโล้ที่ดี
จะต้องดูที่หนังไม่ลอกและเพื่อความมั่นใจว่า

สังเกตได้จากตรารับรองจากกรมประสุทธิ์
เมื่อได้รับการตรวจสอบแล้วทางกรมปศุสัตว์
ก็จะติดเครื่องหมายสัญลักษณ์ปศุสัตว์โอเค
ให้เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนที่จะซื้อของ
ข้าวของเนื้อสัตว์ในช่วงนี้นะครับ
ก็ให้ดูตรงปศุสัตว์โอเคนะครับ

ถูกตรวจตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ

ก็คือฟาร์มที่มีระบบการควบคุมโรค
การป้องกันโรคที่ดีนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคสัตว์ติดคนนะครับ

ยังจะต้องไม่ใช้สารต้องห้าม

หรือว่าฮอร์โมนที่ต้องห้ามต่าง

โรงฆ่าสัตว์จะต้องเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับรอง ได้รับการจดขึ้นทะเบียนจดทะเบียนนะครับว่าเป็นโรงฆ่าสัตว์ที่ได้รับรองมาตรฐานเช่นเดียวกัน
เพื่อเพิ่มคุณภาพและยกระดับสินค้าเกษตร

กร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน